จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับฝรั่งเศสนะครับทำให้บุคคลสำคัญทั่วโลก
ร่วมกันออกมาประนามการกระทำที่เกิดขึ้น
พร้อมแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
บรรดาผู้นำและตัวแทนจากประเทศต่างๆที่มาร่วมประชุมรัฐมนตรี
ต่างประเทศเอเชียยุโรปหรืออาเซียนในวันนี้
ต่างยืนสงบนิ่งเพื่อแสดงความไว้อาลัยต่อผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ก่อการร้าย
ที่คนร้ายใช้รถบรรทุกพุ่งชนผู้คนที่ไปร่วมชมพลุ
เลิมฉลองวันชาติฝรั่งเศสที่เมืองนิส
โดยนายโดนัลดทรัสประธานสภายุโรป
เข้าร่วมประชุมอาเซมได้กล่าวประนามการก่อเหตุในครั้งนี้
พร้อมระบุว่ายุโรปและเอเชียจะร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว
ในการต่อสู้กับความรุนแรงและความเกลียดชัง
ขณะที่นายโรเบิร์ตฟิโกประธานาธิบดีของโซโลวาเกีย
เรียกร้องให้ผู้คนทั่วโลกเคารพในสิทธิและเสรีภาพ
โดยเฉพาะเสรีภาพในการนับถือศาสนา
พร้อมประกาศว่าชาวโลกจะไม่อดทนกับเหตุรุนแรง
ทางด้านของนายโยชิฮิเดะซูกะนะครับซึ่งเป็นหัวหน้า
เลขาธิการคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่นแถลงความเสียใจต่อผู้เคราะห์ร้าย
เหตุการณ์ครั้งนี้พร้อมกับทั้งประกาศเพิ่ม
ตรการรักษาความปลอดภัยให้แก่ชาวญี่ปุ่น
ที่อยู่ในต่างประเทศรวมทั้งจะเพิ่มความเข้มงวด
ในการตรวจคนเข้าเมืองเพื่อไม่ให้เกิดเหตุร้ายซ้ำรอย
กับที่เมืองนิสของฝรั่งเศสครับ
ส่วนทางสหประชาชาติได้ออกมากล่าวประนามเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นว่าเป็นการกระทำที่ป่าเถื่อนและขี้ขลาดตาขาว
ขณะที่ธรรมเนียบขาวของสหรัฐได้แถลงว่า
ประธานาธิบดีบาลักษ์โอบามาของสหรัฐ
ประนามเหตุการณ์ครั้งนี้อย่างรุนแรง
และรู้สึกสะเทือนใจต่อการก่อการร้ายที่เมืองนิสในครั้งนี้
ขณะที่ในจอนแครรี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐ
ได้กล่าวว่าสถานทูตของสหรัฐพร้อมให้ความช่วยเหลือชาวอเมริกัน
ที่อยู่ในเมืองนิสอย่างเต็มที่ด้วยครับ